หน้าหล่อหน้าหยกโกอินเตอร์ตลอดเวลา

ก็อาจจะไม่ได้แบบเปรี้ยงปร่างโด่งดังอะไรขนาดนั้น
สำหรับหนุ่มสนยุคแต่ว่างานเขาก็ไม่ขาดเลยเหมือนกันแต่ว่าล่าสุด
เพิ่งบินกลับมาจากการโปรโมทละครเรื่องใหม่ค่ะ
งานนี้บันเทิงไทยรัฐตามไปถามมานะ
เจ้าตัวบอกว่าเขาเนี่ยมีละครไปออนแอร์ที่จีนเนี่ย

ไม่อยากจะเชื่อก็ต้องเชื่อจ้า
ฟังดูแบบยาวนานมากนะครับ

หลังแบบ เหมือน คนไทย

คือมันมีละครไทยไปฉายที่นู่นมานานแล้ว
จะมีโปรเจคต่อไหมคะต่อไปคราวนี้?

เขาก็อยากเจอเราก็มีนัดกินข้าว

พอฟังรู้เรื่องว่าเขาพูดว่าเรื่องอะไรอยู่

คือด้วยความที่ว่าเราไม่ได้ใช้งาน มันก็อาจจะติดขัด อย่างไมค์นี่เขาไปเป็นนักแสดงเต็มตัวที่ต่างประเทศเนาะไต้หวันจีนเรานี่คิดจะไปอยู่แบบนั้น
ไหมคะถาวร คือก็ดูก่อนนะครับ จริงๆ ผมก็ไม่อยากจะทิ้งที่นี่ไปนะครับ ก็อยากอยู่เมืองไทย
ด้วยนะครับโอกาสที่มันดีสำหรับ ชีวิตเราอะไรอย่างเงี้ยก็ดูต้องดูกันก่อนครับเขาสบายแล้วครับผม แหมบอกว่าไม้เนี่ยสบายแล้ว

แล้วก็แฟนที่เมืองจีนเนี่ยก็โอ้โหซัพพอร์ตเต็มที่อยู่แล้ว
หล่อตีหน้าหยกขนาดนี้นะคะ